หลังจากทั้งสี่คนไปให้สัมภาษณ์ในรายการกับคุณหนุ่มกัญชัย
แน่นอนไม่ใช่แค่พวกเราที่จับจ้องไปในการให้สัมภาษณ์
คนในวงการนักแสดงดาราเพื่อนคุณตังโมเอง
ก็ติดตามรับฟังอยู่แล้วก็ออกมาแสดงความคิดเห็น
หลังจากรายการจบทันทีแล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
หนึ่งคนที่ออกมาคือขวัญอุสามณีแน่นอนเติบโตมาในไล่กับคุณโมเหมือนกัน ใช่ค่ะ
ผลงานก็จะทำคู่กันมามีการทวิตข้อความในทวิตเตอร์
บอกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวร้องเดี๋ยวไม่ร้องเนี่ย
พี่หนุ่มคุยกับคนสุขภาพจิตแบบไหนสถานการณ์แบบนี้ใครก็ไม่เคยเจอค่ะ
แต่ที่คนอื่นเขามีคือสามัญสำนึกของคนนี่ฮะอันนี้คุณขวัญทวิตเอาไว้เลย
พร้อมตั้งข้อสังเกตเสื้อของจ๊อปที่หยิบมาโชว์ในรายการ
มันคนละตัวกันหรือเปล่า ทำไมมันไม่ให้เกียรติกันเลย เอาเหรอคะ
ถ้าเกิดว่าเป็นการหยิบคนละตัวมาอันนี้คุณขวัญเขาตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะฮะ
อีกหนึ่งคนคือคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีครับโพสต์ไอจี
ถึงคำพูดของคุณแซนที่ตอบในรายการคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม
ว่าทำไมคุณถึงไปว่าเขาทำไมทำไมอะไรอย่างนี้
คุณแซนตอบว่าหนูไม่คิดว่าเป็นกู้ภัยหนูแจ้งกู้ภัยทางน้ำ
คิดว่าบนบกเนี่ยไม่คิดว่าเป็นกู้ภัยที่เป็นชาวบ้าน
ไม่คิดว่ากู้ภัยจะมาทางบก โอ้โหกู้ภัยนี่โพสต์ข้อความด่ากันยับเลย ค่ะ
คุณบุ๋มเนี่ยนะฮะก็บอกนะครับว่ากู้ภัยไม่ใช่ปลานะ
เข้าใจว่าน้องอาจจะคิดว่ากู้ภัยต้องนั่งเรือมาเหมือนในหนัง
ภาพยนตร์พร้อมอุปกรณ์ครบชุดเรารับแจ้งเหตุก็ต้องมาที่เกิดเหตุ
สอบถามข้อมูลก่อนไม่ใช่กระโดดน้ำสุ่มสี่สุ่มห้าลงไป
ทำงานก็ต้องคิดเพราะทุกชีวิตก็สำคัญ
แต่กู้ภัยก็คืออาสาไม่ใช่ขี้ฆ่าพูดจากันดีก็ได้
อันนี้โอ้โหคุณบุ๋มก็โพสต์ค่อนข้างจะดุเดือดเหมือนกันนะฮะ
ขณะที่ชาวเน็ตแล้วก็เพจดังต่างก็แสดงความคิดเห็น
หลังจากที่ได้ฟังกลุ่มเพื่อนให้สัมภาษณ์กันเหมือนกัน
อย่างอีเจี๊ยบเรียบดวนนี่บทละครจุดอะไรอย่างนี้นะฮะ
ดราม่าแอคดิกบอกว่าคำพูดในวันนี้
ตำรวจน่าจะได้ข้อมูลประกอบเพิ่มเติมอีกเยอะ
ส่วนทนายรณรงค์เองก็บอกว่าตายเพราะคำพูด
ยอมรับในรายการว่าไม่ได้บอกให้แตงโมใส่เสื้อชูชีพ
อันนี้แหละครับมันคือผลกระทบในส่วนของความรับผิดชอบโดยตรง
แน่นอนมันจะเป็นคดีทางแพ่งแล้ว
แม่ของแตงโมน่าจะใช้คำพูดนี้แหละ
ไปเรียกร้องค่าเสียหายได้จากคุณปอร้อย
เพราะคุณปอเป็นเจ้าของเรือนะครับ